ศึกสามทวีปจารึกบทใหม่วงการลูกหนังไทย
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบหก
ร่วมสัมผัสแข้งดาวดังระดับโลก
สโลวาเกียยอดทีมจากยุโรป
นักล่ากาบองเสือดำแห่งกาลทวีป
และการรวมตัวเพื่อชาติครั้งแรกของปี
กับทัพช้างศึกไทย เดินหน้าห้ำหั่นเพื่อแชมป์สมัยที่ สาม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดจากราชมังคลากีฬาสถาน
แมตช์ประเดิมสนาม ยี่สิบสอง มีนาคมนี้
และแมตช์ชี้ชะตาดวลแข้งเพื่อแชมป์ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ร่วมเชียร์ศึกสามทวีปโดย